ที่เราจะไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายนก่อนที่จะมีการวินิจฉัยออกมาว่าตกลงแล้ว
แปด ปีของพลเอกประยุทธ์อยู่ตรงไหนเนี่ย เรามาลองเทียบกันหน่อยดีไหมคะ
ระหว่างคำร้องของฝ่ายค้านแล้วก็คำแก้ต่างหรือว่าคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เทียบกันดูแบบชัดๆจากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมฝ่ายค้านยื่นคำร้องว่าบิ๊กตู่เป็นนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีแล้ว

เป็นเวลากว่า แปด ปีติดต่อกัน
ซึ่งทีมกฎหมายของบิ๊กตู่โต้แย้งว่าเอามานับรวมกันไม่ได้

จึงต้องถือว่าขาดตอนกันไป
ฝ่ายค้านระบุว่ามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
ห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีเกินแปดปี
เหตุผลสำคัญของผู้ร่างรัฐธรรมนูล
ต้องการจำกัดอำนาจฝ่ายบริหาร
เพราะไม่ต้องการให้เกิดการผูกขาดทางอำนาจ

จนเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองได้
ทีมกฎหมายของบิ๊กตู่โต้แย้งว่า
จะตีความจำกัดสิทธิบุคคลไม่ได้
พร้อมยกความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ

หมายถึงนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น
และการจำกัดอำนาจใช้กับผู้นำที่ทุจริต
แต่ผลเอกประยุทธ์ทำงานด้วยความซื่อสัตว์สุจริต

ไม่ถือว่าขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล
ฝ่ายค้านยกคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ที่เคยตีความว่านายดอนปริมัติวินัย
มีสถานะความเป็นรัฐมนตรีสมบูรณ์
แม้ได้รับแต่งตั้งมาจากรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
เนื่องจากผลของบทเฉพาะการเขียนให้
รัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน
อยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ถือเป็นคณะรัฐมนตรีที่สมบูรณ์
กรณีนี้ทีมกฎหมายของบิ๊กตู่โต้แย้งว่า

เคยมีคำวินิจฉัยถึงสถานะความเป็นรัฐมนตรี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพัน
คณะรัฐมนตรีที่อยู่ก่อนรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้

นับจากวันที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้
ฝ่ายค้านย้ำเจตนารมณ์ของการจำกัดเวลาดำรงตำแหน่งนายก
ตามบันทึกของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลครั้งที่ ห้าร้อย
โดยอ้างคำพูดของนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานในขณะนั้น
ให้นับรวมนายกที่ดำรงตำแหน่งมาก่อนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้

เอกสารดังกล่าวไม่ใช่บันทึกเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล
เป็นเพียงบทสนทนาของนายมีชัยกับนายสุพศไข่มุกเท่านั้น
ฝ่ายค้านยกข้ออ้างการไม่เปิดบัญชีทรัพย์สินต่อปปชของผลเอกประยุทธ์
โดยอ้างว่าไม่ใช่การเข้ารับตำแหน่งใหม่
ถือเป็นการยอมรับอย่างชัดแจ้งแล้ว

เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายปปช.

ไม่สามารถนำมาพิจารณาเป็นเรื่องเดียวกันได้
สุดท้ายฝ่ายค้านระบุว่าคนไทยทั้งประเทศ

ว่าผลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี

การอ้างในธรรมนองต้องไปนับเริ่มตั้งแต่ หก เมษายน สองพัน
เพราะเป็นวันที่รัฐธรรมนูลประกาศใช้
นอกจากขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล
ที่ต้องการจำกัดอำนาจนายก

ให้เกิดการผูกขาดทางการเมืองยาวเกินไป
ยังเป็นการตีความที่ขัดกับประกาศพระบรมราชองค์การ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วย

สารรัฐธรรมนูลต้องตีความและใช้รัฐธรรมนูลตามกฎหมาย
ไม่ใช่ตามข้อเท็จจริงโดยทั่วไปที่ประชาชนรับรู้

หรือเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ
เพราะการรับฟังข้อเท็จจริงที่รู้โดยทั่วกัน
เป็นหลักที่ใช้ในการฟังพยานหลักฐานของศาลเท่านั้น
ไม่ใช่หลักกฎหมายที่ใช้ในการตีความกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็วันศุกร์นี้นะฮะ เดี๋ยวฟังพร้อมกันศาลนัดฟังคำวินิจฉัย สิบห้านาฬิกา ก็ติดตามทางไทยรัฐทีวี ค่ะ ค่ะ